สถาปัตยกรรมนับตั้งแต่สมัยสุโขทัยเรื่อยมาจนถึงสมัยอายุทยายุคปลาย
ได้แสดงถึงเจตนาของช่างที่จะสร้างอาคารให้เกิดความรู้สึกสงบนิ่ง
เบาลอยและส่งขึ้นเบื้องสูงอันเป็นพุทธปรัชญา
ความสงบนิ่งนั้นช่างได้ใช้รูปทรงเป็นตัวแทนดังเช่นรูปสี่เหลี่ยมจตุรัสของมณฑป
เจดีหรือวิหารคดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าของโบสถ์หรือวิหาร และรูปทรงกลมของพระเจดีย์
รูปลักษณะของสถาปัตยกรรมเหล่านี้มีความสงบนิ่งมั่นคงไม่เคลื่อนไปในทิศทางใด
นอกจากจะเน้นเส้นแกนกลางและการพุ่งขึ้นสู่เบื้องสูงเพื่อให้งานสถาปัตยกรรมมีความเท่ากันทั้งซ้ายและขวา
ดังเช่นที่ปรากฏในงานสถาปัตยกรรมไม่ว่าจะเป็นพระอุโบสถหรือพระปราง